ลืมไปว่าไอ้สิ่งที่ทำมันผิดกฎหมาย
ยิงปืนขึ้นฟ้ากะว่าฉลองปีใหม่
แต่คุณคะกระสุนมันไปตกใส่หลังคาบ้านของคนอื่น
ที่บ้านของนางสาวจริยาโตโซอายุห้าสิบสามปี บ้านบ้านนี้เป็นบ้านหลังเกิดเหตุเลขที่ สามสองสองทับสอง หมู่สอง
ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีนะคะ
คือหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
มีคนฉลองเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็ทำให้กระสุนปืนมันตกใส่หลังคาบ้านของเธอ
โดยจุดที่เกิดเหตุกระสุนไปตกเนี่ย ห้องนอนค่ะ ห้องที่มีคนนอนค่ะ
ชั้นสองของบ้านไปตรวจสอบพบหัวกระสุนปืน
มันทะลุฝ้าเพดานลงมาอยู่ที่บนหลังตู้โชว์จนกระจกเนี่ยแตกร้าว
ซึ่งจุดที่กระสุนตกลงมาอยู่ห่างจากจุดที่น้องสาวของคุณจริยา
นอนหลับอยู่เพียงห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ
หลังเกิดเหตุเธอบอกว่าจะไม่ทนนะ
เพราะไอ้ลักษณะแบบนี้มันทำให้เธอเสี่ยงเสี่ยงตาย
ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นหัวกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้ามิลลิเมตรค่ะ
ได้ยินเสียงดังตุ้มแบบเนี้ยแล้วก็น้องน้องน้องสาวนอนหลับอยู่
ก็ตกใจตื่นค่ะก็เปิดไฟมาดูเอ้ากระจก
หลังแรกที่กระสุนตกห่างจาก
น้องสาวเจ้าของบ้านห้าสิบเซนติเมตร
หลังถัดมานี่ห่างกันนิดเดียวค่ะร้อยเมตรค่ะ
เป็นบ้านของนายวัชระกรอบสุวรรณอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ไปพบหัวกระสุนปืนตกใส่หลังคา
ลุฝ้าเพดานลงมาที่พื้นบ้าน
นายวัชระเล่าว่าช่วงประมาณเที่ยงคืน
หลังจากปิดประตูบ้านเรียบร้อย
เดินเข้าห้องนอนห้านาทีเท่านั้นเอง
ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงใส่พื้นบ้าน
ออกมาตรวจดูสิมันมีอะไร
พบว่าเงยหน้าไปอ้าวฝ้าเพดานมีรูทะลุลงมาแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่พื้นพบหัวกระสุนปืน
ก็เลยจำเป็นจริงต้องแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะคะ
ซึ่งตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นหัวกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
ทีนี้การตรวจสอบก็ต้องลงลึกลงไป

ว่ากระสุนปืนที่มันตกใส่บ้านของชาวบ้านทั้งสองจุด

ก็คือท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ต้องไปตรวจสอบโดยตำรวจพิสูจน์หลักฐานแปด
ตรวจสอบว่าเป็นกระสุนชนิดเดียวกันหรือไม่อย่างไร

วิถีกระสุนเป็นอย่างไรนะคะ
ตอนนี้ตำรวจในท้องที่มีการลงพื้นที่
เพื่อหาคนทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ